พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ยิงกันนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณตีสามที่ซอยบางแคร์สิบสี่
คือมีผู้หญิงคนนึงชื่อว่านางสมพร

เพราะว่าเคยทำงานที่นี่ก็คือไปทำธุระ
อยู่ดีเนี่ยนายชะยุทธ์ เดินทางมาเหมือนกับจะมาคุยมาเคลียร์ปัญหา
คาดว่านายชะยุทธ์มาติดพันธุ์นางสมพรอยู่
เหมือนกับเคลียร์ปัญหากันไม่ได้ตกลงกันไม่ได้
นายชยุทธ์ก็ทำร้ายร่างกายนางสมพร

ไปตามสามีของนางสมพรมาชื่อว่านายสรศักดิ์ให้มาช่วย
สุดท้ายเนี่ยนะนายชะยุทธ์ใช้ปืนยิงผู้หญิง
ยิงสามีของผู้หญิงแล้วก็ยิงตัวเองตาย

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานพร้อมแพทย์นิติเวศ
และตำรวจสนเพชรเกษมไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้นะคะ
อยู่ในซอยบางแคร์สิบสี่กรุงเทพ
เสียชีวิตเนี่ยสามคนเป็นผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
จุดตรงนั้นเนี่ยก็เจอกระเป๋ามีรองเท้าหนึ่งคู่
มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่สี่ปลอก
ก็เก็บสิ่งต่างเหล่านี้ไว้เป็นหลักฐานค่ะ
ในรถเนี่ยมีขวดเบียร์แบบเปิดดื่มไปแล้วด้วย

ผู้เสียชีวิตทั้งสามรายก็คือคนแรกนายชยุทธ์
บุญวงธนชัยอายุสี่สิบห้าปี
ถูกยิงเข้าที่ขมับขวาหนึ่งนัดค่ะ
นอนคว่ำหน้าทับอาวุธปืนอยู่
แล้วก็ทับร่างของนายสรศักดิ์สุคันธพงศ์อายุสี่สิบเอ็ดปี
นายสรศักดิ์เนี่ยถูกยิงที่ขมับซ้ายหนึ่งนัดนะคะ
แล้วก็ใกล้กันเป็นศพของผู้หญิงค่ะ
นางสมพรเชิดขวัญใจอายุสามสิบเอ็ดปี
ถูกยิงที่ขมับซ้ายหนึ่งนัด
พยานที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้

นางสมพรไปทำธุระที่ร้านคาราโอเกะแห่งนี้

แล้วก็ไปเจอกับนายชะยุทธ์มือปืนคนที่ก่อเหตุ
คาดว่านายชะยุทธ์เนี่ยเป็นผู้ชายที่มาติดพันนางสมพรอยู่
เหมือนกับตามนางสมพรมามาเคลียร์ปัญหา
แต่เคลียร์ไม่ได้ตกลงกันไม่ได้
นายชะยุทธ์ก็เลยทำร้ายร่างกายนางสมพร
เพื่อนนางสมพรเห็นท่าไม่ดี
ก็เลยไปตามสามีของนางสมพรมาช่วย
สามีชื่อว่านายสรศักดิ์พอนายสรศักดิ์มาถึงเนี่ยนะ
นายชะยุทธ์ใช้ปืนยิงเลยยิงนางสมพรก่อน
แล้วก็ยิงนายสรศักดิ์สามีของนางสมพร
หลังจากนั้นยิงตัวเองตายตามเนี่ย
ก็เลยตายสามคนเลยเนี่ยค่ะ
ตามรายงานบอกว่านายสรศักดิ์สามีนางสมพรนี่ก็
เปิดร้านขายของอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุ
จากการสอบสวนของตำรวจนะครับพันตำรวจโทวิทยาสุสาคร

บอกว่าได้สอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็ญาติผู้เสียชีวิต สามถึงสี่ คนนะครับ

ให้การตรงกันว่าไม่มีใครทราบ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
แล้วก็พูดกับศพของนายสรศักดิ์ว่าอย่าเพิ่งตายนะ แล้วก็ยิงตัวตาย แล้วศพก็ทับอยู่กับนายสรศักดิ์ ส่วนนางสมพรเนี่ยถูกยิงตายไปก่อนแล้วค่ะ อืมอืม
ก่อนเกิดเหตุนายชะยุทธ์อยู่กับครอบครัวนะครับแล้วก็ขับรถออกจากบ้านมาคาดว่าน่าจะตามนางสมพรมาที่ร้าน
ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุร้ายเกิดขึ้นก็เลยไม่มีใครสนใจอะไร แล้วก็ไม่ได้ยืนยันว่าก่อนเกิดเหตุนั้นมีปากเสียงกันหรือไม่
ระหว่างนายชะยุทธ์กับนางสมพรเพราะว่าคนที่มาเห็นอีกทีนึงก็คือนายสรศักดิ์เนี่ย
ตามมาที่ร้านแล้วก็เห็นนายชยุทธกำลังล็อกคอนางสมพรอยู่ก็ได้แต่บอกขอให้คุยกันดีๆแต่สุดท้ายนายชยุทธก็ใช้ปืนยิงเข้าที่ศีรษะนางสมพรจนนางสมพรล้มลงเสียชีวิต
นายสรศักดิ์พยายามเข้าไปช่วยโดนยิงล้มลงอีก แล้วก็เสียชีวิตนายชยุทธก็เลยเข้าไปกอดศพนายสรศักดิ์แล้วก็ตัดสินใจใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวตายหนีความผิด
คือสาเหตุเบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อสรุปปิดคดีกันอีกครั้งหนึ่ง
แต่มันก็มีมูลเหตุอยู่เรื่องของชู้สาวแต่มันยังไม่รู้แน่ชัดว่าอะไรเป็นยังไง
ญาติของผู้ตายนะครับตอนนี้ก็ให้ปากคำกับตำรวจแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะรอการทำเอกสารเพื่อขอรับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไป
ค่ะ ก็สามศพนะ น่าเศร้า